เขาดังมากเรื่องของวัวชน

เขาดุดันเจ้าวัวตาเพชรตัวนี้นะคะชื่อว่าโคขาวสิงสยามรามเทพ
หรือเจ้าตาเงินชื่อเล่นเขาชื่อตาเงิน
อายุสองปีเท่านั้นเองนะคะยังถือว่าเป็นลูกวัวชนอยู่เลย
ถูกเลี้ยงอย่างดีภายในค่ายสิงสยามเป็นค่ายวัวชนชื่อดังในสงขลาเขา
ความพิเศษดูที่ดวงตาของเขาค่ะเจ้าตาเงินเขามีดวงตาเป็นสีขาวทั้งสองข้างเลย
คือเขาบอกว่าต่างจากวัวปกติซึ่งจะเป็นตาสีดำนะคะ
แต่ว่าช่วงกลางคืนตาของเจ้าตาเงินเขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำเหมือนกันนะ
เพราะว่าม่านตาเขาจะขยายเพื่อที่จะรับแสง แต่ทีนี้พอช่วงกลางวันตาก็กลับมาเป็นสีขาวหรือว่าตาเพชรเหมือนเดิมค่ะ
นายนิรุธสุกิ้มเจ้าของวัวตาเพชรตัวนี้เขาเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าวัวชนตัวนี้เป็นวัวชนตาเพชรตัวแรกหายากมาก
ก็เลยตั้งชื่อเล่นให้มันว่าเจ้าตาเงิน นิสัยของมันแตกต่างจากวัวชนทั่วทั่วไปในวัยเดียวกันก็คือ เขาอายุสองปีเนี่ยนะคะ ครับ อืม
ที่บอกว่าแตกต่างเพราะว่าเจ้าตาเงินดุดันชนไม่เลือกหากมีวัวตัวอื่นๆเข้ามาใกล้
และที่แปลกที่สุดตาเขากลางวันเป็นสีขาวกลางคืนเป็นสีดำใช่ไหมแต่ว่าวันพระจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแปลกเข้าไปอีก
สำหรับเจ้าตาเงินนะคะวัวชนตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซัดดำซัดดำเขาเป็นวัวชนชื่อดังในพื้นที่นะคะ
ซึ่งทางค่ายก็ดูแลเป็นอย่างดีและก็มีความเชื่อด้วยเกี่ยวกับความแปลกของดวงตาเขานะคะ
ที่บอกว่าเป็นวัวตาเพชรเนี่ยนะคะแล้วก็น่าจะมีความแข็งแกร่งในอนาคตเพราะว่าอย่างที่บอกไป สองปีเท่านั้นแต่ดุดันมากๆเลย ครับ โอ้เห็น
ตาเพชรแล้วมันตาขาวอย่างนี้มันไม่ตาขาวนะครับ ไม่ได้มีความขี้กลัวแต่ประการใด เจอศึกเมื่อไหร่ก็พร้อมสู้ว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่ไม่

เอาล่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องแปลกมานำเสนอกัน